คุณผู้ชมคะจากปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าระดับโลกที่คนไทยไม่มีใครลืม
ล่าสุดลงสู่ภาพยนตร์แล้วนะคะ ที่มีผู้กำกับชาวต่างชาติเข้ามาขอขอซื้อลิขสิทธิ์ต่างๆ นานาใช่ครับ
ทีเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดราม่าก็เกิดด้วยไปดู teaser ก่อนเลยค่ะ
เขาเล่าเรื่องผ่านมุมมองของอาสาสมัครที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายของน้องๆทั้ง สิบสาม ชีวิต

ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้เพื่อค้นหาเด็กให้ทุกคนรอดชีวิต
นี่ไงจะไม่ให้ใครต้องถูกทิ้งอยู่ข้างหลังนะคะ
ซึ่งหนังมีกำหนดการเข้าฉายเนี่ยพฤศจิกายนนี้แล้วคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนอะติดตามใจจดใจจ่อ
รอดูว่าเขาจะทำเรื่องราวนี้ออกมาเป็นแบบไหน
คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ทั้งหมด
คนติดตามข่าวคนช่วยเหลือคนทำอาหารอาสาสมัครทุกคนเลย
แต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมทีเซอร์ออกปุ๊บดราม่าตามมาปั๊บเลย
แน่นอนดราม่ายังคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะว่า
เรื่องนี้จริงแล้วมันเกิดเพราะว่าสิบสามคนไม่เชื่อฟัง
กฎเกณฑ์ไม่ทำตามกฎระเบียบที่เขาวางเอาไว้
จนเข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงเดือดร้อนทั้งงบประมาณแผ่นดิน
เดือดร้อนทั้งเจ้าหน้าที่รวมถึงต้องสูญเสียจ่าแซม
ฮีโร่ตัวจริงของเหตุการณ์ครั้งนี้ไป

ทำไมถึงยกย่องทุกวันนี้อยู่สุขสบายบางคนได้สัญชาติไทยเสียด้วยซ้ำ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอีกดราม่าหนึ่งเขาก็พูดถึงประเด็นเรื่องของ
ร่างทรงต่างนานาจะเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ไหม
แล้วพลตำรวจเอกศีวราล่ะจะโผล่ตัวปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
พฤศจิกายนนี้รู้กันค่ะ
ทีเซอร์ออกมาหลายคนบอกว่ามันดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นไม่ค่อยน่าติดตามเลยนะฮะ
ก็แล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์กันไปก็ต้องรอดูว่าตัวหนังเขาจะทำเรื่องราวออกมาอย่างไร
แต่อย่างที่บอกคือคนไทยรู้เรื่องนี้ดีไง
ใช่คือหนังเนี่ยเขาตั้งใจถ่ายทอดเรื่องของความมุ่งมั่นมานะอุตสาหะ
และการเสียสละในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
อันนี้เป็นแค่มุมเดียวเท่านั้นนะคะ